เริ่มกันที่บรรยากาศของงานสำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

วันนี้มีความสำคัญจริงๆค่ะซึ่งประชาชนเริ่มจากตอนนี้ช่วง สิบเจ็ด
เป็นต้นไปเนี่ยนะคะเริ่มหลั่งไหล
และพระพุทธรูปสำคัญ สิบสาม ประเทศ
มีการจับจองพื้นที่นะคะเพื่อรอสวดมนต์ข้ามปีถวายพระราชกุศล
เสริมสิริมงคลทั่วโลกส่งท้ายปีเก่า
วิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม สองพันห้าร้อย
คืนนี้จัดขึ้นแน่นอนใครที่ยังไม่ได้เริ่มเดินทางไปไปได้แล้วนะคะ

จากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากท้องสนามหลวงค่ะ

มณฑลพิธีท้องสนามหลวงถือเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง
ที่ชาวพุทธเดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยในปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมจัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
อันเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุและพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศ
มาให้ประชาชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ประชาชนหลั่งไหลมาสักการะพระบรมศาลีริกธาตุ
และพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศนะคะ
ได้แก่ภูตาน กัมพูชา จีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย อินเดีย ลาว มองโกเลีย
เมียนมาร์ สิงคโปร์ ศรีลังกา เวียดนาม และไทยค่ะ
ซึ่งได้อันเชิญมาปฏิสถานที่ท้องสนามหลวง
ให้ประชาชนได้สักการะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จนถึงวันพรุ่งนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
โดยเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาได้จัดเตรียมดอกบัวและทูบเทียน
ไปให้ประชาชนนำไปสักการะได้ฟรีค่ะ
หลายคนจึงรู้สึกสุขใจที่ได้โอกาสมาสักการะบูชาและเวียนเทียน
โดยรอบพระบรมศาลีริกฐาตุและพระพุทธรูปสำคัญจากนานาประเทศ
รวมถึงรักษาศีลปฏิบัติธรรมและสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของครอบครัวและตัวเองค่ะ
สิริมงคลกับครอบครัวค่ะ
ก็จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยเขาเรียกว่าตาม พระธรรมวินัยนะคะ
สอนให้ลูกมีความรักความอบอุ่น
แล้วก็บูชาในนับถือในพระพุทธศาสนาของเรานะคะ
ขณะที่ประชาชนบางส่วนเริ่มจับจองพื้นที่รอสวดมนต์ข้ามปี
ถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วโลก
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ค่ำคืนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ตีเส้นแบ่งพื้นที่บริเวณกลางสนามหลวง
สำหรับนั่งสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
แม้ว่าช่วงเวลานี้แดดจะร้อนแต่ว่าประชาชนหลายคนก็ตั้งใจเดินทางมา
บางรายมาถึงตั้งแต่ช่วงเที่ยง
และตั้งใจนั่งสวดมนต์ข้ามปีเบื้องหน้าพระบรมศาลีริกฐาตุ
และพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศนะคะ
สำหรับกำหนดการวันนี้นั้นเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
โดยเริ่มจากการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยและเตรียมความพร้อม
จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธี
พร้อมกับสวดมนต์ข้ามปีและลั่นคล้องชัยรับปีใหม่
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยและประชาชนชาวไทยค่ะ
และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เจ้าหน้าที่จะเริ่มแจกหนังสือสวดมนต์จำนวน สองหมื่น เล่มให้กับประชาชนที่มาร่วมงานบริเวณนี้
โดยแจกที่ทางเข้าออกทั้งสองฝั่ง

และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศก่อนการสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ

เริ่มมีกิจกรรมไปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ

ส่วนเริ่มสวดมนต์จริงในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
จนข้ามไปถึงช่วงวันที่หนึ่งก็คือหลังจากเที่ยงคืน